วันก่อนคนเชียงใหม่เขาฮือฮาเงยหน้าไปบนท้องฟ้า
โอ้โหลูกไฟดวงเบอร์เลอร์เลยนึกว่าดาวหางดวงใหญ่
อยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืนดูคลิปก่อนฮะ
วัตถุอะไรก็ไม่รู้ตอนนั้น
อยู่ในพื้นที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
มันเคลื่อนที่จากทางขวาไปทางซ้ายอย่างช้านะครับ
เจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่ปูนหลวง

จำได้เลย สิบเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีนั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนอยู่
มองไปบนท้องฟ้ากะจะเห็นฝนดาวตกเจมินิดหน่อย
ที่เกิดขึ้นวันที่สิบสี่ธันวาคมเผื่อจะหลงเหลือให้เห็น

ก็รีบเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
แล้วคาดเดาไปต่างนานา

นายสิทธิพรเดือนตะคุครับเจ้าหน้าที่สารสนเทศ
ดาราศาสตร์ชำนาญการหัวหน้าโครงการติดตามวัตถุใกล้โลก
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือว่าสดรระบุว่า
วัตถุปริศนาเหนือท้องฟ้านั้นหรือก็คือ
เที่ยวบินทดสอบจรวดขีปนาวุธข้ามทวีปอัคคณีห้าของอินเดียเขา
โดยยิงจากเกาะอับดุลกะลาม
เวลาอินเดียตรงกับเวลาประเทศไทย สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ทิศทางมันจะไปไหนมันจะไปลงอ่าวเบงกอ
ส่วนที่เห็นเป็นลูกไฟมันมาจากเชื้อเพลิงที่ปล่อยออกมาเป็นเขาเรียกว่ามันกระเจิงแสง
ทำให้มองเห็นได้ในช่วงค่ำ
คุณผู้ชมครับที่ผ่านมาวัตถุบนท้องฟ้าที่พบลักษณะนี้

เมื่อ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ